ว่าสิบหกปีมานี้เนี่ยเลิกแล้วก็เลิกขาดเลยเหรอ

เขาไม่เคยติดต่อกับโซเฟียเลย
แล้วคุณรู้ไหมว่าเขาเป็นตายร้ายดียังไง อ๋อ

คุณรู้สึกไหมว่าคุณคุณค่อนข้างปิดตัวเองอะ
เพราะอะไรอะ

คุณไม่ได้เพื่อนและมิตรภาพอะไรจากที่นั่นเลย

ถือว่าคุณเป็นคนในวงการบันเทิงนะ

ภาษาไทยเราก็ไม่ไม่แข็งเลยไม่คล่องอ่าอ่า

ไม่รู้ใครเขียนเฟซบุ๊กมาว่าโซเฟียนะ
ทีนี้อ๋อนักข่าวเขาบอกว่าหมั่นไส้เขา
ไปไปเข็นต่อเขาเขาบอกว่ารู้ว่าโซเฟียอ่านไม่เป็นใช่ไหม
นักข่าวเขาบอกเทนโซเฟียไปเข็นบอกเขา

เขาบอกคุณอย่าไปรังเกียจโซเฟียอ่านภาษาไทยไม่เป็น

ทีนี้เขาบอกตั้งแต่วันนั้นหยุดเข็นเลย
เรื่องนี้คือนักข่าวโทรมาบอกโซเฟียนะ

คือมีคนเขียนด่ากันใน เฟซบุ๊ก

有两啊，问过นักข่าวก็บอกดีแล้ว。

บอกว่าเราพยายามทำความดีช่วยคนไทย

ทำไมจะมีคนมามาด่าเรา
แต่คุณรู้ใช่ไหมว่าคุณเป็นบุคคลมีชื่อเสียงเนี่ย

โซเฟียอย่าไปเสียใจไปร้องไห้นะ

คนเราดาราบางทีดังมากเขาก็มีมีอย่างนี้แหละ

อะโอเค กลับเข้าสู่คำถามเดิมก็คือว่า

อย่างอย่างเงี้ย คุณคิดว่าผมเป็นเพื่อนคุณไหม

เออเนี่ยผมเป็นเพื่อนคุณ คุณมีเบอร์ผม

ไม่ไม่มีอะไรพี่จะไม่กล้ารบกวนใคร มีมี อ่า

คิด ถึงกัน เหงาอะไรอย่างเงี้ยอะ อย่างมนต์ดำเออใช่อย่างมนต์ดำเอกกี้หอเอออาโกที่อะไรอะไรแชทฉันจะมีแต่พี่จะไม่โทรไปให้เขาอ๋อโอเคคุณก็มีเบอร์
จักคนแต่คุณก็ไม่กล้ารบกวนเขา ใช่ใช่เพราะว่าต่างคนต่างมีทางมันพี่จะนอกจากเขาโทรมาพี่จะไม่โทรให้เขา
ว่าผมไม่ต้องผมไม่ต้องรอคุณโซเฟียโทรมาคุณไม่โทรมาอยู่แล้วแปลว่า
มีอะไรผมต้องโทรหาคุณเอง ใช่ใช่อย่างนี้เนี่ยพี่ถึงไม่มีเพื่อน อ่า คุณรู้สึกไหมว่าคุณคุณค่อนข้างปิดตัวเองอะ

เพราะว่าพี่มีประสบการณ์ตั้งแต่เด็ก

ทำให้พี่ห่อไม่ค่อยไว้ใจใคร อ่า

ตอนนี้ไฮโซเมา
หรือดาราข้าวเมาโซเฟียไม่เป็นไร
นะเพราะว่าพี่ศาสนาพุทธ

คือคุณมีประสบการณ์ไม่ดีกับผู้คนมา
คุณก็เลยเป็นคนที่ไม่ไว้ใจใคร

หรือคนที่จะมาคบคุณเป็นเพื่อนก็ตาม
ผมอยากจะบอกคุณเป็นทางการเลยนะ

ทั้งทั้งที่มีคนรู้อยู่แล้วว่า

แต่ผมมีเป็นผมเป็นคนเดียวที่ไม่รู้จัก
ชื่อเพลงว่าชีวิตกับคนเรา

ใช่เห็นประชาชนทุกคนก็รู้เลย เอ

คิดว่าชีวิตกับคนเราจริงๆนะฮะ
เศร้านะชีวิตของโซเฟียเศร้ามากเลย

ทำทำความสุขเออทำสนุกให้ให้ให้ทุกคนหัวเราะ สร้าง

แต่ที่จริงใจบางทีก็เศร้าเหมือนกัน

อะไรก็คิดไปคิดมาแล้วก็แต่งเพลงขึ้นมา ฮะ
เขียนเพลงชื่อว่าชีวิตกับคนเรา

ขอฟังสักหน่อยได้ไหมล่ะชีวิตกับคนเรา

ใจ ไม่มีใครรู้ หัวใจดิฉันช้ำใจขนาดไหน น้ำตาไหลลง ลงจนจวนทวนชีวิตเราเสียสา

ชีวิตของเราน้ำตามัน ไหล ลง หัวใจฉันบอกว่าอันนี้คือ

ชีวิตคุณเศร้าแล้วทำไมคุณถึงชอบบอกใครว่า

ทั้งทั้งที่ในสายตาผมนะ

เลิกกับสามีมาอยู่ในต่างบ้านต่างเมือง

ทำไมคุณชอบบอกว่าบอกใครๆว่าตัวคุณน่าสงสารนะ

เราต้องลุกขึ้นมาทำเอกลักษณ์ของเรา

ผมแค่อยากจะบอกว่าคุณชีวิตคุณไม่ได้เศร้าอะไรขนาดนั้นหรอก
แต่ ตอนนี้มีความสุขเพราะว่าตอนนี้ โอเคมันอาจมันอาจจะมันอาจจะเศร้า
คุณอย่าเศร้ากับชีวิตไปเลยในวันนี้ผมว่าคุณก็มีชีวิตที่มีความสุขนะ ใช่ใช่
ใครก็ตามที่สร้างความสุขให้กับผู้คนได้ ผมว่าคนนั้นก็น่าจะมีความสุข
แต่ตอนนี้โซเฟียมีความสุขมากเพราะว่าตอนนี้เล่นหนังเล่นละครอะ
เวลาเข้าฉากหก็จะมีคนเฮฮาล้อเล่นกับโซเฟีย อัน นี้คือมีความสุขมากๆเลย อ่า
ถึงบอกว่าโซเฟียเล่นหนังเป็นดาราดีกว่าไปไฮโซ
เพราะว่า เล่นหนังจะทุกคนต่างคนต่างต่างเล่นจะไม่ค่อยมีมีโอกาสทำอะไรพูดอะไร

แล้วทุกวันนี้เนี่ยยังยังรับหนังรับละครอะไรอยู่หรือเปล่า
มีมีด้านหลังแต่มีหลังสั้นหลังยาว มีแต่ก็ยังมีแต่ไม่ไม่ไม่มากเหมือนที่ที่ปีที่แล้ว อ่า
ทุกวันนี้ โซเฟียลา ก็คือ ใครสักคนเป็นบุคคลมีชื่อเสียงที่คนไทยก็คุ้นเคยกันดี
ก่อนหน้านี้เรารู้จักคุณในฐานะที่คุณเป็นไฮโซคนหนึ่ง
วันนี้คุณก็ถือว่าคุณเป็นเซเลบคุณเป็นดาราคุณเป็นนักแสดงนะ
คิดไหมว่าในอนาคตต่อจากนี้คุณวางแผนชีวิตคุณไว้ไหมว่าคุณจะยังไง
จริงนะพี่ตอนนี้วางแผนสำคัญที่สุดพี่อยากจะทีแรกนะพี่อยากจะทำเป็นผู้กำกับเล่นหนังชีวิตของโซเฟียขึ้นมา
สร้างสร้างหนังขึ้นมา ใช่ใช่แต่พี่เคยเปิดฉากกับผู้กำกับหลายคนเขาบอกว่าอย่าสร้างเลย สร้างหนังชีวิตตัวเอง
เพราะว่าหนังหนังชีวิตคนไทยจะไม่ค่อยชอบ คนไทย ชอบดูหนังเศร้าหนังผีแบบหนังตลกหนังผี นะ อ๋อ อ่า
หวังว่าเราจะได้ยินข่าวดีนะ คุณจะได้มีโรงเรียนสอนภาษา
โอเค และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า
ก็หวังว่าคุณจะมองชีวิตในแง่ที่ดีขึ้นนะ

คุณโซเฟียเนี่ยก็มีกินมีใช้
โอเคก็ไม่ได้ถือว่า ลำบากขัดสนน่ะ
แล้วทุกวันนี้เนี่ยคุณก็คุณก็ทำงานบ้าง
คุณก็มีความฝันอยากจะเปิดโรงเรียนสอนภาษาจีน
คำถามสุดท้ายก็คือว่าคุณคิดว่าทุกวันนี้คุณมีชีวิตอยู่เพื่ออะไร
พี่คิดว่าชีวิตอยู่ไม่รู้ทำอะไรไม่มีไม่มีความสุขจ
อืม ๆชีวิตลึกๆของโซเฟียนะข้างในลึกๆไม่มีความสุข อื
ไม่มีความสุขตั้งแต่ไฮโซตั้งแต่เล่นหนังตั้งแต่ชีวิตตรงนี้จนกระทั่งเป็นดารา
พี่ยังคิดว่าไม่มีความสุขหรอก นะคิดดื้อๆนะพี่เศร้าจริงๆ อืม อืม
แสดงว่าถ้าถามคุณว่าชีวิตคุณอยู่เพื่ออะไร คุณก็คิดไม่ออกเหมือนกัน
แล้วคุณก็รู้สึกว่าลึกๆคุณก็ยังไม่มีความสุขอยู่ดี
พี่ก็คิดว่าวันหนึ่งก็บางทีพี่ท้อใจนะก็บอกคนใช้ที่มั่น
คนเรานะวันหนึ่งก็วันหนึ่งผ่านไปช่างเขาเถอะ
เราพรุ่งนี้จะเป็นยังไงเราก็ไม่รู้นะ
ขอให้ทำความดีก็แล้วกันนะ วันหนึ่งวันหนึ่งเราก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะเป็นยังไงอ๋อ ฮะ
เพราะฉะนั้นวันหนึ่งวันหนึ่งอ๋อเราก็สู้ชีวิตตลอดไปก็แล้วกัน
ผมอยากให้คุณมีความสุขกว่านี้นะ แล้วชีวิต มองให้เศร้ามันก็เศร้า
มองให้สุขมันก็สุข แล้วก็ที่สำคัญก็คือผมยังสุดท้ายว่า ใช่
เห็นผมเป็นเพื่อนสักคนนะครับขอบคุณที่ร่วมสนทนา ครับ ค่ะค่ะ

ผู้หญิงทุกคนคงพร้อมที่จะเสียสละ เพียงเพื่อให้ได้อยู่เคียงข้างคนที่เธอรักตลอดไป
แต่เมื่อความรักหมดสิ้นและต้องอยู่เพียงลำพัง
คงเป็นเรื่องยากที่ชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งจะเดินต่อไป
แต่ผมสามารถบอกได้เลยว่าไม่ใช่เรื่องยากสำหรับผู้หญิงคนนี้
เพราะไม่ว่าเธอจะล้มสักกี่ครั้ง เธอก็พร้อมที่จะลุกขึ้นมาใหม่
และก้าวเดินต่อไปได้อย่างสวยงาม
และนี่ก็คือเรื่องราวของเธอ โซเฟียลา

ทีวีเขาเสีย ใช่

บอกประชาชนทุกคนทีวีเขาเสีย
ใช่ นั่นน่ะ 多金属会管นะ

ฉันหมดตัว ประชาชนหมดตัวที่นั่นไม่พร้อม
ลูกค้าจริงทำไมพร้อม
ประชาสุนติธรรม